ล่าสุดประธานกรรมธิการสื่อสารมวลชนของสนชก็ปฏิเสธ
จะให้ความคิดเห็นนะครับกับเรื่องที่องค์กรวิชาชีพสื่อเนี่ย

นายสมชายแสวงการสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

แสดงความเห็นต่อกรณีที่องค์กรสื่อ
ออกมาคัดค้านร่างพระราชบัญญัติ

ส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน
บอกว่าตอนนี้ร่างกฎหมายดังกล่าวของ

วิบสามฝ่ายเพื่อส่งให้รัฐบาลนั้นพิจารณาก่อน

สื่อจัดขึ้นมาเสนอไปยังรัฐบาลด้วย
และส่วนตัวก็เห็นด้วยกับองค์กรสื่อที่ออกมาทักทวง
เปิดทางให้มีกรรมการสภาวิชาชีพ
ที่มาจากปลัดกระทรวงถึง สี่ คนครับ ผมเห็นด้วยว่าสมาคมสื่อนั้นออกมาเสนอ ท้วงติงในข้อเสนอของสปท หลายเรื่องผมคิดว่าเป็นสื่อถูก นะครับ
ข้อเสนอของสปทนั้น อาจจะด้วยเจตนาดีแต่ ข้อเท็จจริงก็คือว่าเมื่อใช้ไประยะหนึ่ง อำนาจอยู่ในมือคนไม่ดีเมื่อไหร่มันก็เหมือนที่เคยเกิดขึ้น หลัง ปีห้าหนึ่งก็เคยใช้ กฎหมายนั้นเนี่ยมาจัดการสื่อ
ขณะที่พลอากาศเอกชาลีจันเรือง
ประธานกรรมธิการสื่อสารมวลชน

ก็ไม่ขอที่จะออกความเห็นในเรื่องนี้

ต้องรอให้เรื่องนี้ได้ข้อยุติที่ชัดเจนซะก่อนครับ